ชวนพี่ต้นปุ้ยและคุณผู้ชมให้กำลังใจชาวสวนทุเรียนกันต่อ

ชอบมาก ใช้คำว่าโคตรยังได้เลย
คนชอบก็ชอบเนอะโอ้โหมันหวานหอมเหลือเกิน
ช่วงนี้มันออกมาให้กินเยอะมาก
แต่รู้หรือไม่ว่าปีนี้ชาวสวนเขาเจอกับปัญหาทุเรียนขาดรุ่น

แดดน้อยฝนเยอะมันไม่ค่อยหอมและมันไม่แห้งด้วย
แล้วลงจีนก็มากว้านซื้อกันไปขายกันยกใหญ่คุณผู้ชม
ปัญหาทั้งหมดทั้งมวลพวกเราผู้บริโภคทำยังไง
แล้วชาวสวนเขาทำยังไงติดตามพร้อมกันในข่าวเด็ดเศรษฐกิจครับ
ทุกเรื่องปากท้องกับผมทัศนัยโค้ทองครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมพามาอยู่ที่นี่ตลาดออตกนะฮะ

แต่วันนี้เนี่ยผมจะมาสำรวจกระแสทุเรียนฟีเวอร์
สวนกับเรื่องของกระแสโควิดมากเลย
แต่ว่าจากข้อมูลที่เราได้มาปีนี้
ทุเรียนราคาแพงขึ้นมันแพงขึ้นจากอะไร
แล้วคนยังกินทุเรียนเหมือนเดิมไหม
พ่อค้าแม่ค้าชาวสวนเขาปรับตัวยังไง
วันนี้ผมจะพาไปสำรวจด้วยกันครับ

และช่วงนี้กำลังอิ่มเอมกับการลิ้มรสที่หอมหวานกันเลยทีเดียว
แต่สิ่งที่คอทุเรียนต้องเจอในปีนี้
คือราคาแพงขึ้นทำให้ต้องซื้อทานแต่พอดี

แต่เราซื้อแบบว่าแกะแล้วค่ะไม่ได้ซื้อเป็นลูก
ก็ทานทานเท่าที่อยากทานก็ซื้อเท่าที่อยากทานนะคะ

บอกกับผมว่าปีนี้ราคาทุเรียนแพงขึ้น
จากปัญหาทุเรียนขาดรุ่นและลงจีน
ก็กว้านซื้อเพื่อส่งออกไปขาย
ทุเรียนมันแพง เออทุเรียนมันแพง เออ
แล้วก็เขาก็จะซื้อน้อยลง
แพงขึ้นเยอะไหม ยังไงบ้างอะ เยอะสิ สองสาม

ปีที่แล้วนะมิถุนาเนี่ยมันลงแล้วนะ
มันลงเหลือร้อยเดียวนะร้อยดีที่ลงซื้อนะ
แต่ปีนี้มันไม่ลงเหมือนปีที่แล้วปีที่แล้วมันร้อย
ปีนี้มันถึงร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบนะกระโดดสวยอะกระโดดสวยอะเออกระโดดสวย
คือเหมือนว่าเขารับออเดอร์มาแล้ว
เขาก็ต้องทำออเดอร์เขาให้เต็มใช่ไหม

ออเดอร์ไปไหนฮะ ไปจีนไง ไปจีน
คนจีนสั่งมาเยอะใช่คนจีนสั่งมาเยอะ
เพราะเขามีทุนเขามีทุนสามารถซื้อไปตุนไว้ได้
ปีนี้ราคาแพงขึ้นเพราะส่งออกไปจีนเยอะ

ฝนมันมาเร็ว แดดมันน้อย ฝนมาเร็ว แดดมันน้อยเออ

ขาดรุ่น เออทุเรียนขาดรุ่นขาดรุ่น ขาดรุ่น
เดิมนะตอนขายแบบพีคเลย
ตอนแบบคนกินเยอะรายได้เราประมาณเท่าไหร่ต่อวัน
เคยขายได้เยอะสุด ต่อวันนะ ห้าหกหมื่น ห้าหกหมื่นสิหนู โอ้
ต่อวันนะ แล้วมาตอนเนี้ยเนี่ย เออห้าหกหมื่น ศุกร์เสาร์อาทิตย์หมื่น

คุณผู้ชมครับนี่คือทุเรียนพันธุ์ก้านยาว
วิธีการดูว่ามันกินได้หรือยังมันสุกหรือยัง

ไม้เคาะก็คือพ่อค้าแม่ค้าใช้อันนี้ ใช่
อย่างลูกนี้เคาะเสียงแบบนี้มะลืน
กินได้มาลืนนี้ใช่เพราะมันยังไม่ยังไม่ยังไม่ยุบมาก
ยังไม่ยุบมากยังไม่ร่อนมากเห็นไหมเสียงมันจะแน่นแบบนี้นะคุณผู้ชม
อันนี้มะลืน อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ตะเคาะหลวมลง หลวมลง
ตรงเนี้ยนะ อันนี้พรุ่งนี้ได้ค่ะ เพราะมันเป็นภูไม่เต็ม อ่า มันเป็นทรงไม่เต็ม
แต่ถ้าจะกินเลยเอาแบบสุกเลย สุกเลย อ่าสุกเลยอันนี้
มันก็ดังคนละเสียงนี่ปุ๊กปุ๊กปุ๊กปุ๊กอันนี้คือร่อนแล้ว
ใช่ทานได้เลย ทานได้เลยเห็นไหม เอออย่างนี้อย่างนี้
คุณผู้ชมลองดูใครซื้อมาหรือไปดูที่ร้านให้แม่ค้าขอให้

ทำให้แม่ค้าทุเรียนบางส่วนต้องปรับตัวครับ
ในการไปขายออนไลน์เพื่อความอยู่รอด
ก็เน้นขายออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะคะ
โพสต์ขายหน้าเฟซบุ๊คของตัวเองอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่บางทีมันก็จะมีแบบพวกลูกค้าที่เขารับไปขายอีกทีนึงก็มีค่ะ
แล้วก็จะได้ยอดตรงนั้นเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็ลูกค้าในตลาดเริ่มน้อยลงค่ะ
เพราะว่าเขาก็กลัวหลายปัจจัยมีทั้งโควิดทั้งอะไรค่ะ

ตอนนี้ออนไลน์ก็มาได้ราคามากกว่า
เพราะว่าลูกค้าเขาไม่อยากออกมานอกพื้นที่

เราก็มีพวกแก๊ปพวกไลน์แมนวิ่งส่งอย่างนี้ค่ะ
ทำให้เรายอดขายเราก็ยังไม่ตกลงมาก

ถ้าเกิดลูกค้าเขาไม่ค่อยกล้าเสี่ยงที่จะออกมา
เราก็เลย ลองลองแก้ไขปรับตัวดูว่าขายออนไลน์เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากที่
เคยขายทางออนไลน์เป็นก็มาหัดกันเพื่อที่จะอยู่ได้ค่ะ
เพื่อหาวิธีให้ตัวเองอยู่ได้กันนะคะ อยู่ได้ ค่ะดีขึ้นค่ะ อยู่ได้ไหมตอนนี้คุณผู้ชมครับปลอกออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วทุเรียนพันพวงมณีหน้า
ตาก็เป็นแบบนี้พร้อมรับประทานเหลืองสวยแล้วเขาบอกว่าหวานมากทีเดียวแต่
ก็อย่าทานมากระวังเรื่องของสุขภาพด้วยครับและนี่

ทุกเรื่องปากท้องพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีนะครับ ชอบ

หมอนทอง ค่ะหมอนทองชะนีใช่ไหม ทานได้หมด ชะนี นะฮะแต่จริงเนี่ยไม่เลือกหรอก ทานได้หมดทานได้หมดนะฮะ